ท่านผู้ชมครับมีคุณตาวัยเจ็ดสิบสามปีคนหนึ่งอยู่ที่กรสิน
แกต้องถูกยิงตายนะฮะเพราะว่า หนุ่มที่อยู่แถวบ้านแกเนี่ย
ระแวงว่าแกจะไปเป็นชู้กับเมียเขาอ้าวแล้วนี่มาถูกยิงตายไปเลยนะฮะ
นี่สพดอกจานนะครับไปตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังได้รับแจ้งเหตุนะครับ
ว่ามีคุณตาท่านหนึ่งเสียชีวิตอยู่ในเถียงนา ในพื้นที่หมู่สี่ตำบลดอนตำบลดอนจานนะครับ
อำเภอดอนจานจังหวัดกาลสิน ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายวิจิตรพานประดับอายุเจ็ดสิบสามปีนะครับ
ทีแรกเนี่ยลูกหลานก็คิดว่าเออแก หกล้มหรือว่าเป็นอะไรตายหรือเปล่า
แต่พอตำรวจมาตรวจสอบพบว่ามีร่องรอยการถูกยิง กระสุนเข้าหน้าอกหนึ่งนัด
แล้วที่ใบหน้ามีร่องรอยถูกตีด้วยของแข็งจนปูดบวมไปหมด
ในที่เกิดเหตุก็มีร่องรอยการต่อสู้ด้วยข้าวของกระจุยกระจายไปทั่วเลยนะฮะ
หลังจากนั้นตำรวจก็ไปตรวจสอบทันทีนะครับ ไปสืบสวนสอบสวนจนพบว่าบุคคลต้องสงสัย
เป็นผู้ชายแถวบ้านของคุณตา ชื่อนายพศธรวัยราบุตรชื่อเล่นชื่อนายต้า
คนนี้ฮะ อายุสี่สิบสองปี บ้านอยู่ห่างจากเถียงนาที่คุณตาวิจิตรแกเสียชีวิตเนี่ย
แค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น ตำรวจก็คุมตัวมาสอบสวนทันทีนะฮะ
ก่อนที่ในต้าจะสารภาพนะครับสารภาพเพราะว่าจนมุมด้วยหลักฐานต่างด้วย
เนื่องจากในตัวของในต้ามีบาดแผลลักษณะการต่อสู้ทั้งที่คอแล้วก็แผ่นหลัง
แล้วก็มีคราบเขม่าวดินปืนติดอยู่ตามร่างกายด้วย
ต้าสารภาพว่าทำร้ายคุณตาวิจิตรแล้วก็ยิงคุณตาวิจิตรจนเสียชีวิต
นี่ฮะก็สารภาพไปอย่างนี้ฮะบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขาระแวงมานานแล้ว
ว่าคุณตาวิจิตรซึ่งอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับจะเป็นชู้กับเมียเขา
เขาก็เลยไปหาปืนมานะไปเอามาจากคนรู้จักแล้วก็เตรียมปืนเอาไว้
จนสบโอกาสนะฮะวันนี้นะครับบุกเข้าไปที่เถียงนาของตา
แล้วก็ยิงตาจนเสียชีวิตจากนั้นก็เอาปืนไปโยนทิ้งสระน้ำข้างบ้าน
คือวันนี้ญาติญาติเนี่ยเขามาเจอคุณตานอนตายอยู่ที่บ้านเนี่ย
ต้าเนี่ยยังทำทีเดินมานะฮะมาแถวที่เขามาดูส่งดูศพเจ้าหน้าที่มาชันสูตรอะไรพวกนี้กันเนี่ย
แล้วมาถามเออคนเยอะจังเลยเขามาดูอะไรกันเนี่ย
แต่ตัวเองเนี่ยไปยิงเขาตาย แล้วตำรวจก็ไปจับเอาไว้ได้นะครับ
คุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
วันนี้ญาติญาติก็มาเอาดินเนี่ยมากลบคราบเลือดแล้วก็มาทำความสะอาดที่เถียงนานะครับ
แต่ยังมีเลือดเนี่ยหยดลงพื้นด้านล่างนะฮะที่เถียงนา
นี่นะครับตรงนี้นะครับ ได้คุยกับหลานสาวของผู้ตายนะครับ
หลานสาวบอกว่าทีแรกเนี่ยคิดว่าคุณตาวิจิตรแกล้มแล้วหัวฟาดพื้นแล้วเสียชีวิต
เพราะมีร่องรอยการ ถูกทำร้ายเลยทีแรกเนี่ยคิดว่าเป็นล้มนะฮะ
แต่ตำรวจมาชนะสูตรมันเป็นร่องรอยการถูกตี
ฆ่าคุณตา ก็สงสัยไปที่เพื่อนบ้านก็คือในต้านั่นแหละนะ
คือทีแรกเนี่ยก็ไม่คิดว่าจะมีปัญหาอะไรถึงขั้นที่ว่าโอ้โหระแวงว่าจะเป็นชู้กับเมียเขา
แต่ไปเห็นพิรุษก่อนหน้านี้ก็คือปกติเวลาที่หลานสาวคนนี้หลานสาวผู้ตายนะฮะ
ออกมากรีดยางช่วงตีสามตีสี่ บ้านของในต้า จะยังไม่เปิดไฟ
แต่เช้ามืดวันนี้ เอ๊ะทำไมเปิดไฟแบบสว่างไปหมด
แล้วติดเตานึ่งข้าวมันดูแบบแปลกมากจนกระทั่งไปเจอศพเนี่ยนะฮะ
แล้วแจ้งตำรวจมาเนี่ยในต้าก็ยังเดินวนเวียนป้วนเปี้ยน
อยู่แถวที่เจอศพมาถามว่าเออมีอะไรกันเกิดอะไรขึ้น
มันดูมีพิรุษแล้วก่อนหน้านี้ในต้าเองเนี่ย
เคยมาขู่อยู่หลายครั้งบอกว่าจะฆ่าคุณตาเนี่ยให้ตาย
หรือจะยิงให้ตายแต่ตอนนั้นไม่มีใครเชื่อว่าจะกล้าลงมือจริง
เพราะเขาไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันมีอะไรหนักหนาสาหัส
ถึงว่าจะมาฆ่าให้ตายจะมายิงกันให้ตาย

คุณภูริพัฒน์ผู้สื่อข่าวของเราไปที่บ้านของในต้านะฮะคนก่อเหตุนะครับซึ่งอยู่ติดกับเถียงนาของคุณตาวิจิตรเลยนะฮะ
บ้านก็ปิดเงียบแล้วครับแต่ก็มีข้อมูลจากคนในพื้นที่นะฮะ
บอกว่าปกติ บ้านพักหลังนี้เนี่ยคนก่อเหตุจะอยู่กับลูกสาว
อยู่กันรวมสามคน ลูกสาวอยู่ในวัยเรียนหนังสือนะครับซึ่ง
หลังเกิดเหตุตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่ที่บ้านแล้วแล้วปกติ
ต้าไม่ค่อยสูงสิงกับใครไม่ค่อยยุ่งกับใครก่อนหน้านี้
ต้าเคยมาถามนะฮะ เป็นผู้นำชุมชนในพื้นที่เนี่ย นะบอกว่า
ถ้าเกิดตายเนี่ย ก่อนหน้านี้คุณตาวิจิตรนะฮะเคยมาคุยกับ
เนี่ยคนที่เราคุยด้วยเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าคุณตาเขาบอกถ้าเกิด
เขาตายเนี่ยคงไม่ได้ตายดีค่ะอ่าก็เลยเหมือนกับคุณตาจะรู้ตัว
หรือเปล่าว่ามีใครเนี่ยจ้องปองร้ายนะฮะ แล้วก็เคยเบากับอันฉันว่า ผู้นี้เคยไปไหว้เรา เคยไหว้เราเสียหายหายแล้วก็ว่าน้อยใจอยู่แล้วก็ว่า
วันนี้ภรรยาของคุณตาวิจิตที่เสียชีวิตนะครับ

วันนี้เนี่ย เจ้าหน้าที่ก็เชิญตัวไปสอบข้อมูลเพิ่ม

เกี่ยวกับเรื่องของกระบวนการขออนุมัติศาลออกหมายจับในต้า
คนก่อเหตุนะฮะซึ่งก็ถูกคุมตัวได้นะฮะนำตัวมาสอบสวน
เรียบร้อยแล้วคุณยายบอกว่าอย่างนี้ครับเมื่อเช้าไปที่
เถียงนาเพื่อจะไปปลุกตาตามปกตินั่นแหละตาจะนอนอยู่เถียง
นา พอไปถึงตอนแรกก็ตะโกนเรียกก่อนไม่มีเสียงตอบรับ ก็
เลยเปิดประตูเข้าไปดูเห็นตานอนหงายอยู่ ก็เดินเข้าไปไป
เขย่าไปเรียกชื่อ ไม่มีเสียงตอบรับอีก แล้วก็สังเกตเห็น
มุ้งเนี่ยมันมัดอยู่ที่คอของตาก็เลยดึงออกมา พบว่า
มีเลือดไหลอะแบบแห้งรังเลยนะฮะก็เลยเรียกหลานให้มาดูแล้วก็
พบว่าตาเสียชีวิตแล้ว ทีแรกคิดว่าล้มหัวฟาดพื้น ปรากฏ
บอกเป็นร่องรอยการถูกทุบและมีรอยถูกยิงที่หน้าอก
ด้วย ส่วนในต้าคนก่อเหตุทางคุณยายกับคุณตาวิจิตเนี่ย
ความจริงเนี่ยจ้างให้มาช่วยทำนานะ ก็รู้จักเลี้ยงดูจน
รักเหมือนลูกอะ ซึ่งเมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยในต้าเนี่ยมาสร้าง
บ้านอยู่ใกล้ใกล้กับเถียงนาของคุณตาซึ่งมันคือที่ดินของ
คุณตากับคุณยาย แล้วทีเนี้ยเหตุการณ์มันเริ่มเปลี่ยนไปคุณ
ยายบอกนะมันมีปัญหาเรื่องบ่อน้ำที่อยู่ในที่ดินซึ่งไม่
หนักหนาอะไรเลย นะแล้วก็มาหาว่าคุณตาเนี่ยเป็นชู้กับ
เมียของผู้ตาย ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไง คุณยายบอกอยาก
ให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีในต้าให้ถึงที่สุด
ก็คือว่าเราก็ไม่เคยว่าให้เขาจ้าเถื่อเขาเคยมาอยู่น้ำ
ยายเนี่ยเฮ็ดหน้าอยู่หันว่ามีเฮือนมีซ่านเนาะยายให้อยู่น้ำสามสี่ปี
ฟรีเบิดครอบครัวเลยมาอยู่กินเพราะยายตาเราใจดีเพราะ
เถียงภัยพิษภัยแต่ไปอยู่น้ำพอเถาในเมืองก็ไม่เคยพอเถาพอตา
ยายบอกที่ดินก็ที่ดินของยายกับตาให้มาสร้างที่อยู่เนี่ยฮะ
จ้างให้ทำนาด้วยแล้วมาหาว่าตาเป็นชู้กับเมียเขาแล้วมาทำร้ายตาตายเนี่ยฮะ
เหมือนกินบนเรือนเลยเนี่ยโอ้โห พันตำรวจเอกเกียรติประกรณ์รามวงศ์ผู้กำกับการสภ.ดอนจานนะครับบอกว่าการก่อเหตุในครั้งนี้ผู้ต้องหาสารภาพว่าหวาดระแวงผู้ตายมานานแล้ว โดยคิดว่าผู้ตายเป็นชู้กับเมียของผู้ต้อง
ปืนนะไปยืมมาจากคนรู้จักเพื่อเอาไว้ก่อเหตุจนสบโอกาสที่ผู้ตายอยู่คนเดียว
ก็เลยบุกเข้าไปก่อเหตุนี่เป็นคำสารภาพกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะฮะ
ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้ว ค่ะ